หนุ่มร่างทวมไว้ผมยาวขี่รถจักรยานยนต์
ระเวนใช้น้ำมันไปราดรถยนต์ที่จอดริมถนน

คืนเดียวมีรถเสียหายถูกเผาไปห้าคันนะฮะ
นี่เป็นนาทีที่คนร้ายราดน้ำมันก่อนจุดไฟเผา
ลุกไหม้รถยนต์ที่จอดอยู่ริมถนน
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปก่อเหตุ

ตำรวจพร้อมกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าตรวจสอบ
ว่ามีรถสองคันที่ถูกราดน้ำมันจุดไฟเผา
ริมถนนสุขประยูนขาเข้าที่จังหวัดชนบุรี
หมู่สองตำบลหนองกะขะอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เร่งฉีดน้ำสกัดประมาณ ยี่สิบ นาที

เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในซอยข้างวัดหนองตำลึง
มีรถเก๋งที่จอดอยู่หน้าบริษัทนครโมเอ็นจิเนียริ่งจำกัด
ตำบลหนองตำลึงถูกราดน้ำมันจุดไฟเผาเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่เร่งไปฉีดน้ำระงับเหตุ
ใช้เวลากว่า สามสิบ นาทีไฟจึงดับสนิท

ถูกเผาทั้งคันเสียหายทั้งคัน

อกจากนี้ห่างไปประมาณแค่สองกิโลเมตร

ยังมีรถตู้และรถกระบะถูกไฟไหม้
ลักษณะเดียวกันอีกสองคัน

จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ก็ไปพบเห็นว่ามีผู้ชายรูปร่างทวม
ไว้ผมยาวใส่เสื้อเชิดสวมกางเกงยีนสะพายกระเป๋า

จอดรถมาแล้วก็ใช้น้ำมันไปราดรถยนต์ของคนอื่น
หลังจากนั้นก็จุดไฟเผาทันทีนะครับ
ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์ของตัวเองหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
ตำรวจได้เร่งติดตามจับกลุ่มหนุ่มรายนี้มาดำเนินคดีต่อไปนะฮะ

ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่กล้องคือมันเป็นช่วงกลางคืนแล้วก็เห็นช่วงด้านหลังเขาด้วยนะ
แต่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องทำงานเต็มที่แล้วครับ
เพราะว่ากลัวจะไปก่อเหตุอีกแล้วก็อยากรู้ถึง
สาเหตุ สาเหตุนะฮะในการก่อเหตุครั้งนี้นะครับ